ผมชื่อเด็กชายสุวิพัฒน์

อยู่ชั้นป สามทับหนึ่ง
โรงเรียนกิวแลน้อยประสิทธิ์วิทยา
จังหวัดเชียงใหม่ อำเภอสันป่าตองครับ
ทุกวันนี้ผมอยู่กับยายสองคน
ยายเรียกผมว่าพี่ออโต้ครับ
ฟังแล้วผมรู้สึกว่า
เหมือนผมเป็นพี่และผมต้องดูแลยายครับ
ยายเลี้ยงพี่ออโต้ตั้งแต่พี่ออโต้เกิดได้สิบหกวัน
เพราะว่าพ่อแม่แยกทางกันนะคะ
พ่อแม่เขาต่างคนต่างก็มีครอบครัวใหม่แล้วค่ะ
พี่ออโต้นี่ไม่เคยเห็นหน้าพ่อค่ะตั้งแต่เกิดมา

เขาอยากมีพ่อมีแม่เหมือนคนอื่นเขาอะค่ะ
พอเห็นเขาคนอื่นเขาเรียกพ่อเรียกแม่
พี่ออโต้ก็อยากมีพ่อมีแม่เหมือนคนอื่นเขาแบบนี้ค่ะ เมื่อก่อน
ยายขายไก่ทอด ปลาทอดเนี่ยค่ะตอนนั้นนะพี่ออโ
ได้สามขวบ ยายขับมอเตอร์ไซค์จะ
ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวให้พี่ออโต้นะคะยายขี่มอเตอร์ไซค์ไปตามถนนก็มีรถยนต์ปิกอั
จะมาชนข้างหลัง ยายล้มกลางถนนเลยค่ะแล้วเขาก็หนีไปเลย
เจ็บมากแล้วทีนี้ก็ไปโรงพยาบาลหมอไม่ให้ออก
ก็สงสารพี่ออโต้ไม่มีใครดูแล
ยายก็บอกหมอว่าขอออกโรงพยาบาลไม่อยากอยู่โรงพยาบาลแล้ว
หมอก็ถามว่าทำไมถึงรีบออกยังไม่หาย
เพราะสงสารหลานหลานไม่มีใครดูแลอยู่ที่บ้าน
ค่ะเดินกลับมาบ้านพอเห็นหลานหลานเลิกเรียนมาพอดี
ก็ดีใจมากก็หายเจ็บเลยค่ะ
ตอนนี้คุณยายก็เจ็บหลังทำงานอะไรไม่ได้

หมอบอกว่าเป็นกระดูกหลังเคลื่อนไม่ให้ทำงานหนัก
เวลายายเจ็บหลังผมก็ใส่ยาแล้วก็นวดให้ยายครับ
เวลาผมนวดหลังให้ยายผมก็บอกว่า หายเร็วๆนะ

นื่อย ผมก็เลยทำงานเลี้ยงยายครับ
เก็บผักขายแถวหมู่บ้านหรือว่าตลาดครับ
ตอนบ่ายผมก็ช่วยยายทำขนมครับ
ผมใส่จักรยานแล้วผมก็เอาไปขายตามหมู่บ้านครับ
ผมก็ตะโกนว่าหนมตาลหนมแตงหนมกล้วยครับ
ผมเหนื่อยไม่เป็นไรแต่ขอให้ยายหายเร็วๆนะ
พี่โตไม่ไม่เคยอายเขาบอกว่า
ยายขอได้ช่วยยายขอได้หาเงินให้ยาย
ทุกวันนี้อยู่ได้ก็เพราะมีกำลังใจจากออโต้เนี่ยค่ะ
ทุกวันนี้เด็กแปดขวบคนนี้ค่ะ
ดูแลคุณยายนี่มาตลอดหาเลี้ยงมาตลอดเลยค่ะ
ที่พ่อแม่เขาเลิกทางแล้วก็ทิ้งไว้ให้ไม่เคยเสียใจเลยค่ะ

ครับ ยายก็รักพี่ออโต้เนาะ
ขอบคุณนักๆที่ดูแลยายมาตลอดนะครับครับ
ยายรักพี่ออโต้นะครับ
ถ้าผมได้เงินมาผมอยากซื้อจักรเย็บผ้าให้ยายครับ
เพราะมันเก่าแล้วครับตั้งแต่แม่ผมยังไม่เกิดครับ
ยายชอบเย็บผ้าก็เลยอยากมีจักรใหม่ๆให้ยายครับ

เพราะจะถึงวันเกิดยายแล้วค่ะ
ทุกวันนี้ผมอยู่กับยายสองคนครับ
อยากมีพ่ออยากมีแม่ครับ
เห็นคนอื่นเขาเรียกพ่อเรียกแม่
ด้วยเราไม่มีพ่อไม่มีแม่ครับมีแต่ยายครับ
ก็เป็นเรื่องราวความสัมพันธ์ของหลานกับยายนะครับ
มาพบกับเขาเลยครับออโต้เสาหลักตัวน้อยคอยสู้เพื่อยายครับ

ตัวเล็กมากป้าเปี๊ยกตัวเองผอมเหลือเกิน
จะเรียกออโต้ก็ไม่ได้ต้องเรียกเขาว่าพี่ออโต้ พี่ออโต้นะครับ

คุณยายได้เรียกเอาไว้
ออโต้ตอนนี้หนักเท่าไหร่ครับพี่ออโต้ ยี่สิบสามจุด

วันนี้มากับคุณยายคุณยายชื่ออะไรครับ

คุณยายเจี๊ยบนะขอต้อนรับคุณยายเจี๊ยบนะครับ

วันนี้มากันสองคนเหรอครับคุณยายเจี๊ยบ
มีเท่านี้จริงนะฮะครอบครัวนี้

จำความได้มาก็อยู่กับคุณยายเจี๊ยบมาเลยใช่ไหมครับ

โต้เคยเจอคุณพ่อคุณแม่ไหม
พ่อไม่เคยเจอแต่แม่อยู่แม่ฮ่องสอนครับ
แล้วเคยเจอแม่ล่าสุดเมื่อไหร่ลูก
ตอนเด็กอายุหกปีครับ
ก็เห็นคุณยายบอกว่าตั้งแต่เขาอายุสิบหกวันใช่ไหมฮะ

ทำไมคุณยายต้องเรียกว่าพี่ออโต้อะคะคุณยาย
ก็อยากให้เขาเป็นผู้นำอะไรประมาณนี้ค่ะ
เพื่อให้เขาโตเป็นผู้นำ
เกิดวันหนึ่งยายเขาไม่มี
หรือยังไงเขาก็จะได้ดูแลตัวเองเขาได้อย่างนี้ค่ะ
เวลาคุณยายเรียกว่าพี่ออโต้นี่ พี่ออโต้ชอบไหมครับ

เหมือนผมเป็นพี่ต้องดูแลยายครับ
ดูแลยายยังไงบ้างคะพี่ออโต้
กวาดบ้านให้ยายครับ
วันหนึ่งถ้าไม่ไปโรงเรียนในวันเสาร์และวันอาทิตย์พี่ออโต้ต้องทำอะไรบ้างกิจวัตรประจำวัน ช่วยยายเก็บผักแล้วก็ทำขนมครับ ทำอะไรบ้างคะวันหนึ่ง ครับว่าวันวันวันธรรมดานี่ ก็ตอน
ตอนกลางวันยายจะไปเก็บผักใช่ไหมคะถ้าเขากลับจากโรงเรียนมาปุ๊บเขาก็จะเอาจักรยานของเขาใส่
ตะกร้าแล้วก็ไปขายผักตามหมู่บ้านนะคะทางเหนือนี่จะเป็นพันพระ
วันโกนอะไรเงี้ยวันโกนเขาจะทำขนมขายใช่ไหมคะแล้วก็ทำไว้เสร็จ
ก็ช่วยตักใส่ใส่กระทงแล้วก็นึ่งนึ่งแล้วพี่โตเขาจะไปขายตามหมู่บ้านนะคะ

อย่างนี้ก็เท่ากับว่าทำงานเท่ากับผู้ใหญ่

บางทีมันพอเด็กพอโตขึ้นมาเขาก็จะต้องเปรียบเทียบ

มีพ่อมีแม่เขาอยู่กันเอ๊ะทำไมบ้านเรามีแต่

ห้าปีเขาก็ถามยายครับ

ไม่มีแม่เหมือนคนอื่น

อยากจะรักพี่โต้งเหมือนเป็นทั้งพ่อ
เป็นทั้งแม่เป็นทั้งยายเป็นทั้งเพื่อน

ที่โรงเรียนเขาจัดวันวันพ่อแห่งชาติ

เขาต้องเอาพ่อมามาที่โรงเรียน ครับ
ยายพี่โตไม่ไปโรงเรียนได้ไหม

พ่อเขามากราบแล้วพี่โต้ไม่มี

ครูก็โทรหาครูเขา
ครูพี่โต้ไม่อยากไปโรงเรียน

ไม่เป็นไรก็ไม่มาก็ไม่เป็นไร

เขาก็ไม่ได้ไปวันพ่อแห่งชาตินะคะ

แต่ว่าวันแม่คุณยายก็ไปได้ วันแม่แทนได้ค่ะ

เวลาไปโรงเรียนในวันพ่อแล้ว

โต้อยากคุยอะไรกับพ่อกับแม่
เผื่อออโต้อยากจะพูดอะไรกับคุณพ่อคุณแม่

อยากกอดเหมือนเด็กคนอื่นเขาครับ

เคยกอดใครไหมที่

หลับตาแล้วนึกถึงคุณพ่อ

พ่อมาแล้วลองจินตนาการ

ตอนนี้พ่อมาหาออโต้แล้ว
และพ่อกำลังจะกอดออโต้แบบแน่น
แน่น ผมรัก

พ่อก็รักออโต้เหมือนกันแต่ว่าพ่อต้องไปทำงาน
หวังว่าสักวันหนึ่งเราจะได้เจอกันกับพ่อ
อ้อมกอดพ่อมันจะอุ่นๆนะลูกนะ รู้สึกยังไงบ้าง

พี่ว่าถ้าออโต้กอดคุณยายแน่น
แล้วเอาหัวใจตรงนี้ไปไว้ที่คุณยาย
พี่เป๊กว่าก็เหมือนได้กอดคุณพ่อคุณแม่แหละ
เพราะว่าคุณยายรักออโต้ที่สุดในโลก

ก

เขาคงจะกอดคุณยายอยู่แล้วเป็นร่ำ
คงจะเวลากอดคุณยายเป๊กว่าเขาก็คงจะนึกถึงคุณแม่
วันนี้เป๊กก็เลยเห็นเห็นสายใยแห่งความอบอุ่นเนี่ย

คุณป่านุ่มเองก็มีลูกชาย

คุณยายคงมอบความรักให้เขาอย่างเต็มที่นะครับ

ก็ ทดแทนกันได้ นะครับ
ความรักจากพ่อแม่ถ้าเราได้เจอเราจะมีความสุขไหม
มีมีความสุขค่ะ
มันจะมาเติมเต็มช่องว่างในหัวใจพี่ออโต้ได้ทั้งหมดไหมคะ?

นั่นคือสิ่งที่พี่ออโต้ต้องการ

พ่อมาหาผมเร็วๆนะ

ผมเป็นลูกไม่มีพ่อไม่มีแม่
มือ
มันเศร้าใช่ไหม

เราไม่มีใครแต่เรายังมียาย
นี่คือสิ่งที่ดีที่สุดที่เรามี
อยากให้ออโต้คิดตรงนี้นะไม่อยากให้อ่อนแอเลย

อืม

ตรงนี้วันนี้ออโต้มาทำเพื่อยาย
มาอยากได้อะไรให้ยายนะ
แล้วก็จักเย็บผ้าด้วย หายใจลึกๆแล้วก้าวต่อไปนะ เข้มแข็งนะ เราได้ทราบเรื่องราวของน้องกันไปแล้ว

เพื่อให้น้องออโต้เขาประสบความสำเร็จ

พี่เป๊กมีความลับจะบอก

สัญญาได้ไหมว่าจะมุ่งมั่นทำความดี

ตัวน้อยของเรานะครับ

เรามีเงินสูงสุดให้หนึ่งล้านบาท

ร้องเพลงได้ถูกต้องครบสิบเพลง
พี่ออโต้ต้องการเงิน

แต่ใช้ใช้เสียบไฟ

ได้แล้วเครื่องทำน้ำอุ่นสองพัน

ขอบคุณ ขอบคุณค่ะยินดีนะนี่

เพลงกับสามตัวช่วย

ฟังอินโทรเพลงไปแล้วรู้จักเพลงนี้ไหมครับ

ทำไมคุณครับถึงได้ยิ้มหวานขนาดนี้ครับ

งานเด็กที่ได้รถถีบมาครับ

คุณยายเคยไปได้รถถีบมาจากที่ไหน
ปีที่ผ่านมาเข้าไปประกวดหยาดเหงื่อเพื่อแม่

แล้วเขาก็ได้รถรถถีบรถจักรยานที่ขายของทุกวันนี้ค่ะ อ๋อ

ได้จักรยานมาแทนที่จะเอาไปปั่นเล่นกับเพื่อน

ออโต้สุดยอดของสุดยอด

เพลงนี้พี่ออโต้สามารถร้องได้ถูกทุกคำไหมครับ

ถ้าเพลงนี้พี่ออโต้ร้องผิดปุ๊บ

ไม่ได้จักให้คุณยายเลย
ได้เครื่องทำน้ำอุ่นที่พี่เป๊กให้ไปอันเดียวเองนะ

ในกรณีที่ไม่มั่นใจอันนี้เป็นเรื่องตัวช่วย
ตัวช่วยคือมีไว้ช่วยให้ฟรีไม่เสียเงินไม่เสียตังค์ไม่เสียเหลี่ยม

แต่ถ้ามั่นใจเราร้องได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ต้องใช้ก็ได้

ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่หนึ่งนะครับ

ออโต้ครับถ้าไม่ใช้ห้ามร้องผิดนะครับ
ต้องร้องให้ถูกทุกคำนะครับ

เอาละครับ มาถึงเพลงที่หนึ่งนะครับ
เพลงนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่ง
เพลงมาครับ

แม่พักผ่อน
จิตใจอาวรณ์ถึงตอนแม่นั้นลำเค็ญ
สิ้นสวยสักผืนเสื้อตัวงามบ่เคยได้เห็น
เลี้ยงลูกบนทางลำเค็ญ
ลูกเห็นแม่เหนื่อยมาพอ
อยู่กทมสานก่อเพื่อแม่ทุกอย่า
ทำงานรับจ้างหาทางสร้างฝันวันหลอ
ได้เงินบาทใดอย่ารอให้แม่ต้องเอ่ยคอ
ส่งรายเดือนมารอ
คงพอให้แม่
สบาย พา
สิ้นพื้นใหม่ ถูก
ใจซื้อมาใช้หน่อย อาหารอร่อย
ถูกปากแม่อย่าห้ามใจ
งานหนักงานเบาจ้างใครเขาทำแทนก็ได้
เก็บแรงไว้กอดลูกชายในวันที่กลับคืนนา
ลูกทำงานหนักเพราะอยากเห็นแม่
พักผ่อน สิ่งใดบันทอน
ปล่อยวางเสียบ้างเถอะนะ
ลูกเสียเหงื่อไป บ่เสียดาย
ดอกนะแม่จ๋าขอเพียงว่าลูกคืนนา
ได้เห็นแม่มีสุขใจ
ร้องได้

สู้ชีวิต